พึ่งหมอดูหาเงินแสนสุดท้าย

คือตอนแรกก็งงตอนแรกไม่รู้ว่าเป็นน้องสาว
ที่มีอาการป่วยทางจิตเอาไปโยนทิ้งไว้ในบ่อร้างนะคะ
ก่อนหน้านี้ไปพึ่งหมอดูพึ่งพระ

มันหายไปหายไปไหนหาเท่าไหร่ก็หาไม่เจอ
ไปหาหมอดูหมอดูบอกอยู่ในบ้านนั่นแหละ

นั่นแหละค่ะนี่ค่ะก็เลยต้องตาม
ชุดปฏิบัติการกู้ภัยทางน้ำเนี่ย
นี่มาปฏิบัติภารกิจลงงมหา
จำนวนกว่าหนึ่งแสนบาทภายในบ่อตรงเนี้ยแล้วดูสิคะบ่อตรงเนี้ยลึกสักประมาณสิบเมตรแล้วข้างล่างเนี่ย
เป็นดินทรายด้วยมันก็จะดูดหน่อยใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นภารกิจครั้งนี้น่าจะยากหน่อย
เพราะใช้เวลาทั้งหมดเกือบสามชั่วโมง

อย่างน้อยอำเภอโกสุมพิสัยจังหวัดมหาสารคามนะคะ
สุดท้ายเอาขึ้นมาได้นะคะนี่เห็นไหม

น้าสาวนำเงินแสนทิ้งบ่อน้ำ

คือเอาขึ้นมาเนี่ยสมบูรณ์หนึ่งแสนบาท

ใช่ค่ะก็ต้องเอาไปแลกเปลี่ยนกับธนาคาร

ทีนี้จากการพูดคุยกับนางนิยมอายุเจ็ดสิบเจ็ดปี

คือก่อนหน้านี้สักประมาณ สี่ห้า วันที่ผ่านมานะคะ
หลานสาวอายุสิบแปดปีไปเบิกเงินจากธนาคาร

เพื่อเอาไปจ่ายค่าเรียนต่อมหาวิทยาลัย

ก็เลยนำเงินมาเก็บไว้ที่บ้าน
จนเวลาล่วงเลยมาสักประมาณ สองถึงสาม วัน
จู่เงินที่เบิกมาหายไปอย่างไร้ร่องรอย
หลานก็บอกว่าเก็บเงินไว้ดีแล้วนะยาย
แต่เงินมันหายไปเองก็ไม่รู้เหมือนกันว่าหายไปไหน

เงินขาเงินหายไปไหน
ไปหาหมอดูมาถึงสี่ที่ปรากฏว่าสามที่
บอกเหมือนกันเลยมันไม่ได้หายไปไหนมันอยู่ในบ้านนั่นแหละ
มีคนวัยกลางคนเอาเงินไปซ่อน

เพราะสุดท้ายเนี่ยคือจริงคนในบ้านนั่นแหละนะคะ
เงินอยู่ในกระเป๋าสีชมพูสีขาว
แล้วก็ต้องพึ่งพระแล้วค่ะพระที่เคารพนับถือกันนะคะพระท่านบอกว่าเงินอยู่แถวบ้าน เงินอยู่ตรงไหนนะคะพี่บุ๊ค เขาบอกว่าอยู่ในหลุมดำ

มีคนวัยกลางคนเอาไปซ่อน
ผู้หญิงคนหนึ่งหลงลืมชอบเก็บชอบซ่อน

เพราะว่าน้าของที่บ้านหลังนี้เป็นอัลไซเมอร์

มีเด็กผู้ชายไม่ใส่เสื้อยืนเฝ้าอยู่

หลานชายที่เคยตายไปแล้ว
น่าจะยืนเฝ้าเงินอยู่ตรงบ่อนี้นะฮะ

ขนลุกคุณผู้ชมอยากขนลุกด้วยกันไหม
ฟังเจ้าตัวเล่าเพิ่มค่ะ ไปดูหม้อตัวอย่าง
เนาะ ไปดูหมอกับหมอว่าเงินบ่หายต้องอยู่ใน
พุ่นล่ะซอยได้ถอพระอาจารย์ เงินกับเงิน เด็กน้อยสิ

บ่ได้เรียนอีหลีคือจบว่าจั่งซี้ เพิ่นก็เลยนั่งหัวอยู่เพิ่นว่าเงินก็บ่เสียหายไปไสดอกเพิ่นว่า
เนาะอยู่ในเฮียนนั่นล่ะ
พอไปดูหมอดูพระมาแล้วนะ
หมอกับพระก็แนะนำให้จุดทูปสองดอกนะคุณ

ดอกบอกพระแม่ธรณี

คนในบ้านเอกใจสงสัยบ่อน้ำ
ไปเปิดบ่อน้ำเอ้ามีแบงค์ลอยอยู่บ้าง
เฮ้ย บางส่วนใช่ไหมคะ มีเงินลอยโผล่ขึ้นมา ใช่ฮะ

แม่นจนขนลุกอะตาเห็นเลยนะคะ
นี่ที่มหาสารคามนี่คืออยากไปหาพระรูปนี้เลยนะฮะ
แต่เจ้าหน้าที่ก็ไปปฏิบัติการยากนะคุณ
บ่อมันลึก บ่อมันลึกแล้วก็ลักษณะเป็นดินทรายด้วยใช่ค่ะ
แต่ประเด็นคือที่บอกมีเด็กผู้ชายยืนเฝ้าเนี่ยอันนี้น่ากลัวนะ

ถึงภาพเด็กผู้ชายยืนอย่างนี้นะไม่ใส่เสื้อนะยืนเฝ้าอยู่
แล้วหลานเสียชีวิตไปแล้วด้วย หลานชายเสียชีวิตไป
น่ากลัวทีเดียวแต่ว่าก็เจอแล้วเนอะ